วันนี้ต้องหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ซึ่งก็แววว่าน่าจะเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยหรือเปล่า

แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่ได้รับการแต่งตั้งจริงก็คือ

นี่นะฮะวันนี้เป็นวันเกิดพักเพื่อไทย
นี่อะ

นะฮะก็หลายหลายคนก็มีการทำบุญ

นะฮะนี่ก็มีผู้บริหารพักหลายท่าน

ซึ่งวันนี้คุณอ้วนภูมิธรรมเขาออกมาพูดอย่างชัดเจนว่า
เอาจริงนะวันนี้วินาทีนี้

สอบถามว่าแต่สิ่งหนึ่งวันนี้เจอคุณอิ๊ง
นะครับเขาก็ต้องถามเกี่ยวกับรายละเอียด

ซึ่งคุณทักษิณชินวัตรเพิ่งผ่าตัด ไป

ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยขอให้คุณหมอเป็นคนแถลงแล้วกัน
ซึ่งตนปรึกษาแล้วเนื่องจากจะต้องพบกับสื่อมวลชนบ่อย

สอบถามว่าน่าจะพูดได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนนี้

การผ่าตัดเนี่ยตอนนี้สัปดาห์ที่แล้วคุณพ่อเพิ่งผ่าตัดไป

ความดันบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดี
สอบถามว่าจะพูดได้น้อยแค่ไหนในส่วนนี้
น่าจะให้แพทย์เป็นคนตอบคำถามดีกว่า
ส่วนรายละเอียดต่างขออัปเดตว่าอยู่ในรายการพักฟื้น

ก็ที่บอกคุณทักษิณเนี่ยความดันสูงซึ่งเขาเป็นมาตลอดอยู่แล้ว

ความดันสูงเนี่ยก็แล้วแต่วัน
วันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดี
ส่วนพ่อตนเองจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ตนไม่ทราบ
รวมถึงไม่ทราบว่าจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลอีกนานแค่ไหน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฟังเสียงคุณอุ้งอิงสักนิดหนึ่งฮะ
อาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณพ่อก็ได้มีการผ่าตัดไปนะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็ขอให้แค่เรื่องดีเทลทั้งหลาย

เพราะว่าอิงทราบว่าอิงจะต้องเจอ สื่อมวลชนบ่อยๆนะคะ
ก็ถามแล้วว่าเราพูดได้แค่ไหนยังไง
อันนี้ขอให้เป็นทางการแพทย์พูดดีกว่านะคะ
แล้วก็รายละเอียดต่างเนี่ย
ก็ขออัปเดตว่าตอนนี้ก็พักฟื้นค่ะ
เราศึกษาเรื่องกฎหมายนะคะว่าว่าทำอะไรได้บ้าง
ในการที่จะ ให้ให้คุณพ่อรู้สึกว่า
เหมือนกับว่าถ้าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้พักผ่อนจะมีโอกาสได้พักที่บ้านไหม
อันนี้เราก็ช่วยกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใด
แล้วก็ยังไม่ได้มีเรื่องการขอพักโทษหรืออะไรค่ะ
ตอนนี้ก็หลังจากที่ ทางคุณพ่อได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะ

แล้วก็ไม่ได้มีคดีอะไรค้างแล้ว

เมื่อถามถึงการยื่นขอพักโทษ
ซึ่งบางคนก็ถามกันเยอะเหลือเกินสำหรับการยื่นขอพักโทษ
ของคุณทักษิณเนี่ยในครอบครัวพูดคุยกันว่ายังไงบ้าง

เราศึกษาเรื่องกฎหมายว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง
ในการที่จะทำให้คุณพ่อรู้สึกว่า

จึงมีโอกาสที่จะได้ไปพักที่บ้านหรือไม่ก็เราก็ต้องช่วยกัน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดแล้วก็ยังไม่มียังไม่มีในเรื่องของพักโทษ
เมื่อถามว่าเราเห็นข่าวกันเยอะเหลือเกินว่าเนี่ยเงื่อนไขจะต้องติดคุกหนึ่งในสาม
ต้องไหมฮะตามเงื่อนไขของการดำเนินขอพักโทษหรือเปล่า
นางสาวแพทองทานเผยว่าขอดูความเหมาะสมความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไง
ถามว่าเอ้าเนี่ยจะถูกแจ้งความเอาผิดหนึ่งหนึ่งสอง อืม นะฮะ
จากการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นางสาวแพทองกล่าวว่าความจริงเรื่องนี้ไม่มีประเด็นอะไร
เป็นความเข้าใจผิดกันด้วยซ้ำไปนะฮะในเรื่องของรูปคดีเนี่ย
ให้ทนายเป็นคนชี้แจงจะดีที่สุดนะฮะ อันนี้ก็เป็นการออกมาพูดของคุณอุ้งอิง
แล้วก็ต้องดูซิว่าคุณแพทองทานเนี่ยจะใช่หัวหน้าพัก
เพื่อไทยคนใหม่หรือเปล่านะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา